เหตุอุกอาจอีกเหตุหนึ่งที่เกิดขึ้นเมื่อคืน
ทำให้หนุ่มวัยสิบห้าปีเท่านั้นเอง

ใช่ค่ะแล้วก็สมัยนี้ไม่รู้ว่า

ทางตำรวจสพบางบัวทองก็ลงพื้นที่ไป

ไปในพื้นที่ที่ได้รับแจ้ง

พื้นที่ตรงนี้คือชุมชนไมตรีอุทิศ

โดนยิงเสียชีวิตเนี่ยนะอายุแค่สิบห้าปี

แล้วก็มีแผลโดนยิงที่สีข้างด้านซ้าย

ทีนี้ตำรวจก็เลยต้องไปสอบถาม

ว่านายเอ็มอายุสิบห้าปีเท่ากัน
ซึ่งเขาก็ซ้อนมอเตอร์ไซค์มานะ

ตัวนายเอ็มกับนายภูเบสเนี่ยนะ

ทั้งหมดสี่คนขี่มอเตอร์ไซค์มาด้วยกัน

ใช่ค่ะและตัวเขาเป็นคนซ้อน
ทีนี้เขาตั้งใจว่าจะไปรับแฟนสาว

ปรากฏว่ามีมอเตอร์ไซคันนึงเนี่ยนะ
ขี่มาแล้วก็มีคนซ้อนเหมือนกัน

ทีนี้ตัวในเอ็มเพื่อนเขาเนี่ยนะ

นี่คือคู่อรินี่เคยมีเรื่องกัน
จำได้ไอ้คนนี้มันเคยมีเรื่องกัน

มอเตอร์ไซค์ของคู่อริที่มีคนนั่งซ้อนท้ายมานะ

ตัวนายภูเบศเขาก็ไม่หยุดหรอกเนอะเขาก็

ชักปืนออกมาทำท่าเหมือนจะยิงใส่

มีคนขี่มอเตอร์ไซค์มาแทรกตรงกลางพอดี

แต่ทีนี้พอรถมันผ่านไปปั๊บเนี่ย
คนร้ายก็ใช้ปืนยิงมาที่เพื่อน

จนทำให้นายภูเบศที่เป็นคนขี่มอเตอร์ไซค์อยู่เนี่ย

แล้วเพื่อนก็เสียชีวิตนะคะ
น่าจะเรียนโทรีมันเรียนโทรีกันนะครับ ใช่ครับ โทรี แล้วเราเคยมีปัญหากับไอ้คนก่อเหตุไหม ก็คือน่าจะเราเรามองว่าสาเหตุนี้มาจากเรื่องอะไร เคยมีอยู่ครับ น่าจะ
เป็นแบบอลิเก่ากันแก้แค้นอะไร อืม เนี่ยค่ะคุณผู้ชมเพื่อนก็คือเอ็มเนี่ยนะ

ทีนี้ส่วนทางด้านแม่ของนายภูเบศเนี่ยนะคะ
พอมาถึงจุดที่เกิดเหตุคุณผู้ชมดูสิ

ร่างไร้วิญญาณของลูกชายที่อยู่กลางถนนเนี่ยนะ
ญาติที่มาด้วยกันก็ต้องบอกว่าแบบ
แม่ใจเย็นแม่ใจเย็น
แม่ก็สะอึกสะอื้นร้องห่มร้องไห้แบบนี้
แล้วล่าสุดเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมานะคะ

ก็ไปตรวจยึดรถจักรยานยนต์ที่ใช้ในการก่อเหตุได้
เพราะว่ารถจักรยานยนต์ทางด้านของนายเอ็ม
เขาก็จำได้เป็นรถจักรยานยนต์ยี่ห้ออะไรสีอะไรนะฮะ
ยี่ห้อยามาฮ่ารุ่นแอร์ล็อกสีแดงดำ

ทีนี้ตำรวจก็ต้องตรวจสอบจากกล้องวงจรปิดด้วยเหมือนกัน

คือเขาตามไปเลยนะไปถึงบ้านหลังที่เกิดเหตุเนี่ย
อยู่ที่ตำบลอ้อมเกร็ดอำเภอปากเกร็ดจังหวัดนนทบุรีนี่แหละ
เป็นบ้านเพื่อนเพื่อนของคนร้ายที่ก่อเหตุ
แล้วก็เป็นเจ้าของรถมอเตอร์ไซคันนี้

ก็ต้องเชิญตัวเจ้าของมาสอบที่โรงพักต่อ
เจ้าของรถมอเตอร์ไซค์เขาให้การแบบนี้ค่ะคุณผู้ชม
บอกว่าคนที่ไปยิงเนี่ยคือนายสิทธิกรเสาโป๊ะอายุสิบเจ็ดปี

ก็อีกคนหนึ่งก็อายุสิบเจ็ดปีเท่ากัน
ใช่ค่ะแล้วทั้งสองคนเนี่ยได้มาขอยืมรถมอเตอร์ไซค์

เยาวชนเนี่ยบอกแค่ว่าจะไปทำธุระ
พอตอนดึกปั๊บนะเยาวชนทั้งสองคน

ก่อนจะเอารถมาคืนพี่ไปเจอคู่อริเก่า
หลังจากนั้นก็ขี่มอเตอร์ไซค์หนีมา
ส่วนอาวุธปืนเนี่ยก็โยนทิ้งในคลอง

ทีนี้พอเล่าเหตุการณ์ให้กับเจ้าของรถมอเตอร์ไซค์ฟังเลยนะ
หลังจากนั้นเยาวชนชายสองคนวัยสิบเจ็ดปีเนี่ยก็หนีไปเลย
แล้วก็ถามเจ้าของรถไงว่าเอาแล้วรู้ไหมเขาหลบหนีไปที่ไหนตำรวจก็ถาม
ซึ่งเจ้าของรถมอเตอร์ไซค์ก็บอกว่าไม่รู้
แล้วภาพที่คุณผู้ชมเห็นอยู่เนี่ยนะคะปืนอยู่ในถุงก๊อบแก๊ปแบบนี้เนี่ย
ตำรวจชุดสืบเขาไปงมมาได้ไงที่เยาวชนชายสองคนเนี่ย
ใช้ในการก่อเหตุแล้วก็ไปโยนทิ้งอยู่ในคลองบางบัวทอง
ตรงสะพานข้ามคลองบางบัวทองซึ่งมันเป็นปืนลูกซองสั้นไทยประดิษฐ์
ที่ใช้ในการก่อเหตุก็ต้องเก็บเอาไว้เป็นหลักฐาน
ทีนี้ก็ต้องรวบรวมพยานหลักฐานทั้งหมดเนี่ยนะคะ
ขออนุมัติศาลออกหมายจับแล้วก็มีความคืบหน้ามาด้วย

ก็คือสารอนุมัติออกหมายจับเยาวชนทั้งสองคน
เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ ฮะ ใช่ ค่ะ
ก็ถือว่าเป็นเหตุอุกอาจอีกเหตุหนึ่งนะฮะ